พักนี้ต้องจับตาดูภูมิใจไทยคุณผู้ชมฮะ
เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์สื่อหลังจากที่มี
ท่าทีจากก้าวไกลก็คือถอยให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลแทน

คุณอนุทินครับช่วง เย็นนะ พิจารณาให้ ความ
ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากพักคือโพสต์
โพสต์หนึ่งไว้เป็นรูปภาพของคุณอนุทิน
แล้วก็ระบุว่าพูดให้ชัดเจนก็คือ
พรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่มีนโยบายเรื่องนี้
ก็คือการแก้ไขมาตรา๑๑๒

ไม่รับฟังเสียงทักท้วงคำร้องขอของใครทั้งนั้น

ประเด็นนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาติ

ก็สอดรับกับโพสต์ก่อนหน้านี้ที่ภูมิใจไทย
ก็แถลงจุดยืนไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับ
ที่มีนโยบายแก้ไข มาตรา หนึ่งร้อยสิบ เกิน
จนช่วงค่ำนักข่าวรายงานว่า
ภารกิจของทีม บริหารพรรคเพื่อไทย

ทางฝั่งของเพื่อไทยกับก้าวไกล

โดยคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพัก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้า แล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพรรค จะพบกับคุณอนุทิน แล้วก็ฝ่ายบริหารของพรรค ณ
ที่ทำการเห็นว่าย้ายมาที่พรรคเพื่อไทยแล้ว อ่า อืม
เห็นบอกว่าเป็นการให้เกียรติพักใหญ่

ก็คงจะเป็นการเข้าหารือกรณีการเสนอชื่อ

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นั่นเองครับ
อย่างไรก็ตามช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับคุณอนุ
สต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโพสต์อะไรอะคุณอนุทินโพสต์ดึก เลยเที่ยงคืนน่ะ นี่เป็นรูปเสื้อยืดนะ ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสามส่วน ค่ะ ภูมิใจไทยก็เหมือนเดิม อ๋อ
ก้มหน้าเหมือนดูมือถืออยู่
บนถนนน่าจะเป็นสวนสาธารณะตอนกลางคืนบอกว่า

มีคนไปแสดงความรู้สึกคือ
กดโกรธบ้างกดหัวใจบ้างกดยิ้มหัวเราะบ้าง

ก็คงเป็นทีมงานหรือเปล่า อ๋อเหรอ ทีมงานแหละ

ดอมนะ สงสัย พี่สงสัยเยอะจัง